แค่เตือนใส่แมสพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ถูกโจ หัวร้อน รุมกระทืบสลบ
คือพฤติกรรมพฤติการโหดจริงอยากให้ดูใช่ไหมปุ้ย
ใช่อยากให้ดูค่ะทั้งเตะทั้งต่อยนะคะ

อ่ามาแล้วตอนแรกมาคนเดียวค่ะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเห็นไหมคะ
คนเดียวมาตามเพียบเลยคราวนี้
ตอนแรกมาคนเดียวไปเรียกพวกมาอันนี้ไปเรียกพวกมาแล้วนะคะไปเรียกพวกมาแล้ว
นับสิคะนับหัวสิคะว่ากี่คน

นี่เห็นยกพวกมาขนาดนี้นึกว่าอีกฝั่งต้องมาเยอะเหมือนกัน

แล้วสภาพน้องพนักงานที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ

เตะต่อยรุมกระทืบแบบนี้ค่ะ

โอ้โหแล้วลงไปต่อยต่อยเอาต่อยเอาเลยนะ

แล้วนี่ เตะหัวแล้วนี่นี่ค่ะ โอ้เตะหัว

โอ้โหสลบคาเท้าเลยอะค่ะ
นี่อุกอาจมากเลยนะคะ

เพียงเพราะว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้เนี่ย
ไปเตือนผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
พี่ครับใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ

นี่ค่ะสภาพน้องนะคะ
น้องผู้ชายที่โดนรุมยำเนี่ย
ชื่อว่าน้องพัฒมนต์มาลัยอายุสิบเก้าปีดูสิคะ
หน้าแหกหัวแตกแบบนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมคะมา
ลักษณะคือมาช่วยเห็นไหม
ผู้หญิงเมื่อสักครู่คือพยายามจะห้ามกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะ
ใช่ค่ะดีนะคะน้องผู้หญิงไม่โดนด้วยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายไปแจ้งความไปแล้วนะคะ

คือน้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตีหนึ่งในตีหนึ่งของวันอาทิตย์นะคะ
กำลังจัดเรียงสินค้าอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ก็ปรากฏว่าตอนแรกมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาก่อน

พี่ครับช่วยใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าร้านด้วยนะครับ
อีกฝ่ายไม่พอใจตอบกลับมาบอกว่า
เออมันเรื่องของกูมี ปัญหาไหม อุ้ย

ที่กูไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ก็เป็นเรื่องที่พี่ต้องใส่ป่ะครับพี่

แล้วต่อว่าน้องด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายค่ะ

ออกจากร้านไปตามเพื่อนมาอีกค่ะ
มารุมยำน้องตามคลิปเลยนะคะ

บอกว่าหลังจากที่เห็นคลิปแล้วโห
รู้สึก ทำใจ ยอมรับไม่ได้กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพอ พาลูกมาตรวจร่างกาย

ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุด
ที่มาทำร้ายร่างกายลูกชายของตัวเองนะคะ

ตำรวจไปควบคุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้ว
จับได้เหรอ จับได้แล้วทั้งหมดเลย เนี่ย
หน้าตาเหมือนจะสลดใส่แมสด้วยทีนี้

เดินก้มหน้าเข้าห้องสอบสวนอย่างรวดเร็วเลยครับ

ตำรวจตั้งข้อกล่าวหารุมทำร้ายร่างกาย
ส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูอาการของผู้บาดเจ็บก่อน
แล้วก็จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ค่ะ แม่เขาอุตส่าห์หวังดีนะ